ต้นวันนี้ดูสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะฮะ

ที่พระนครศรีอายุทยาเนี่ย
จะมีชาวบ้านตำบลบ้านกลุ่ม

ค่ะคือช่วยลดระดับน้ำที่มันท่วมบ้านเขาอยู่หน่อยเถอะ

ช่วงที่มีการเจรจากับเจ้าหน้าที่นะครับ
คือพูดง่ายเหลืออีกแค่ประมาณห้าสิบเซน
ที่นางในทุ่งของเราเนี่ยจะจะรับน้ำเข้าไปได้นะครับ
อันนี้คือกรณีที่ไม่เกิดเกิดผลกระทบกับกับเกษตรกรด้านในคัน
นี่ฮะคือตัวแทนชาวบ้านเขาก็รวมตัวมากัน

แต่ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลประตูระบายน้ำ
ตรงนี้เขาก็บอกว่าแม่คงเปิดไม่ได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะ

ชาวบ้านมารวมตัวกันที่ประตูน้ำบางกุ้ง

ให้น้ำที่
มันอยู่ตรงบริเวณด้านเหนือขึ้นไปเนี่ย

เพราะว่าระดับน้ำหลังบานประตูเขื่อนเนี่ยสูงห้าเมตร
นะชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำที่มันท่วมสูงเหลือเกิน
อย่างพื้นที่บ้านของเขาเนี่ยสูงสองเมตร
ขอให้เปิดเพิ่มขึ้นอีกให้ยกขึ้นอีกห้าสิบเซนติเมตรได้ไหม
จากเดิมเนี่ยมันอยู่สามสิบเซนติเมตร
จะได้ขยายเป็นแปดสิบเซนติเมตร
ถามว่าแล้วน้ำจะไหลลงไปไหนต่อ หลังจากที่ท่วมขังในพื้นที่ของชาวบ้านเขาอยู่สักสองเมตรเนี่ย ค่ะ
น้ำมันจะลงสู่ทุ่งในเขต ทับน้ำที่อำเภอบางปะหันแล้วก็ทุ่งมหาราชนะครับ
คือชาวบ้านบอกจะได้แบ่งเบาทุกข์ของชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้ได้บ้างอะ
อยากให้ระบายอยากให้แบ่งแบ่งน้ำไปบ้างได้ไหม นายชาญภพปราบนรงค์นะครับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงของอำเภอบางบานต้องมาเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลประตูระบายน้ำบาง อืม
กุ้งนะฮะคือตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าคือเปิดไม่ได้กลัวว่าถ้าปล่อยน้ำออกไปมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันไปกัดซ้อถนน
อยากให้ระบายพอมาตั้งนี้ก็ให้เข้าเลยเรื่อย
ยังไงท่วมหรือยังนะคะ ปทุมเริ่มมาแล้วค่ะน้ำจากภาคเหนือนะคะตอนนี้ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีน้ำทะเลหนุนน้ำก็เลยเอ่อล้นตอนนี้มีสามวัดที่โดนน้ำท่วมที่ปทุมธานีเ ป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะวัดแรกคือวัดโพเลื่อนในตำบลบ้านกระแชงอำเภอเมืองค่ะระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนครับครับ ติเมตรวัดที่สองคือวัดสำแลนะคะตรงอุโบสถหลังเก่าเนี่ยถูกน้ำท่วมไปเล็กน้อยวัดที่สามคือวัดหงส์ปทุมมาวาสที่ตำบล
บางปรอกอำเภอเมืองค่ะ ตรงนี้เนี่ยพระสงฆ์และประชาชนนะคะ ก็ต้องเร่งมือช่วยกันนำกระสอบทรายเนี่ยเอามาทำเป็นคันกั้นน้ำป้องกันน้ำท่วมสูงกว่าเดิม นายใจเทพลาวเนือง ชาวตำบลบ้านกระแชงเขาบอกว่า ช่วงนี้ระดับน้ำมันเพิ่ม บ้านเรือนประชาชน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
ครับนี่ฮะพระสามวัดที่ปทุมนะครับ ที่นครราชสีมาครับทางชลประทานจังหวัดประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอคงพิมายประทายโนนแดงและอำเภอเมืองยางซึ่งเป็นเส้นทางที่น้ำไหลผ่านเนี่ยนะฮะ
ในลุ่มน้ำลำสะแทดเนี่ยให้เก็บทรัพย์สินมีค่าและสิ่งของเนี่ยขึ้นที่สูง เนื่องจากตอนนี้ถือว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงแล้วนะครับระดับการแจ้งเตือนเนี่ยตอนนี้เป็นสีเหลืองนะฮะ แล้วดูน้ำครับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ นี่เป็นภาพช่วงบ่ายที่ผ่าน ค่ะ

อย่างนี้ฮะบ้านนี้เนี่ยจะมีพิธีชาปนกิจศพพอดีเลย

ต้องไปหาวัดที่หมู่บ้านอื่นที่น้ำไม่ท่วม

เนี่ยฮะแต่วันนี้ก็เหมือนกับเป็นวันชาปนกิจพอดีฮะ
ก็เลยต้องเคลื่อนศพเนี่ยไปหมู่บ้านอื่น
ที่วัดเขายังไม่ถูกน้ำท่วมไปหาที่ชาปนกิจกัน
ค่ะ ไปดูที่จังหวัดสระบุรีกันหน่อยนะคะ ที่อำเภอบ้านหมอค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ผันน้ำเข้าสู่คลองชัยนาฏป่าศักดิ
ผ่านอำเภอบ้านหมอนะคะครับเป็นการผันน้ำเพื่อชะลอมวลน้ำ
ให้ไหลแรงสู่กรุงเทพเร็วเกินไปแล้วก็จะสามารถแบ่งน้ำ
ผันสู่คลองระพีพัฒน์มุ่งสู่แม่น้ำบางปะกง
และบางส่วนก็จะไปที่ปฐุมธานีด้วยด้วยการเร่งระบายน้ำทั้งสองสาย
สายหนึ่งเป็นคลองชัยนาฏป่าศักดิ์อีกสายหนึ่งเป็นแม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ย
คือมันไหลมารวมกันอยู่ที่ช่วงก่อนถึงเขื่อนพระรามหกนะคะ
จากการไหลของมวลน้ำเนี่ยมันก็สูงขึ้นต่อเนื่อง
ชาวบ้านตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอแล้วก็บ้านเรือประชาชนหกหมู่บ้าน
ได้รับผลกระทบหมดเลยนะคะน้ำท่วมไปแล้วเนี่ยสองร้อยหลังคาเรือน
หลังคุณผู้ชมท่วมสูงสองถึงสามเมตรอะค่ะ
มิดหัวเลยนะคะครับชาวบ้านเอ่ยพระเอ่ยเดือดร้อนกันหมดค่ะ
ขนของขึ้นที่สูงหนีน้ำกันอลละหมาน
หลายคนคือต้องสละบ้านนะคะแล้วออกมานอนบนถนนเลย
เอาของมากองอยู่ที่ถนนเรียงรายจนเป็นแถวยาวเพราะว่าอยู่ยังไงล่ะคะบ้านแบบนี้
คือมันอยู่ไม่ได้เลยจริงจริงนะคะมวลน้ำเองก็ยังไหลอย่างต่อเนื่อง
ขยายวงไปอีกหลายอำเภอข้างเคียงของสระบุรีด้วย
นี่เห็นนี่คือชั้นสองนะฮะ โอ้นี่ตุ่มเติมนี่ ไปหมดแล้ว ใช่ค่ะ
หมดเลยค่ะคือเนี่ยชาวบ้านต้องขนของมาวางบนถนนที่มันถูกยกสูงแล้ว
แล้วก็มานอนกันอยู่บนถนนเลยเพราะว่ากลับเข้าบ้านไม่ได้ค่ะ
ทีนี้หนึ่งในบ้านของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนมีบ้านนักแสดงตลกคนนึงนะคะ
ก็คือนายรังสรรสีม่วงอายุห้าสิบปี
คนนี้เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าตลกคณะหยิกหยอกหยอยค่ะเขาบอก
โหขำไม่ออกอะ
น้ำท่วมบ้านผมเมตรหนึ่งแล้วเนี่ยตลกไม่ออกจริง
แล้วมวลน้ำเนี่ยมาเมื่อคืนเองนะคะที่เห็นระดับเท่านี้เนี่ย
เมื่อคืนรวดเดียวเลยตั้งตัวกันไม่ทัน
น้อยค่ะ
ที่หนักเนี่ยก็คือบางทีมันมากลางคืนนี่แหละใช่ไหม ใช่
เย็นเย็นค่ำเอ๊ะยังดูไม่เท่าไหร่
เอ้าคืนนี้มาเนี่ยขนของกันไม่ทันนะฮะ
เหมือนหลับไปตื่นนึงขึ้นมาโอ้โหน้ำกองขึ้นมาเริ่มสูงถึงเข่าถึงเอวอะไรแบบนี้เลยนะคะ